ข่าวนี้นึกภาพตามพี่เบิร์ตด้วยดอมด้วย อ่า
เป็นผู้โดยสารขึ้นไปบนรถตู้นั่งติดริมหน้าต่าง
มีม่านไว้บางแดด
ตรงม่านเนี่ยมีถุงสองถุงคล้ายถุงเก๊กหวย

ก็ดีดิ ตอนแรกคิดว่าถุงเก๊กฮวย

นี่ไงตอนแรกคิดว่าถุงน้ำเก๊กฮวยหรือเปล่า

แต่พอไปสูดดมใกล้มันกลิ่นแอมโมเนีย

โอ้โห มันคือฉี่ของใครก็ไม่รู้
โอ้โห มันคือฉี่นั่นน่ะ

คือคำถามมากกว่านั้นคือหนึ่งเก็บไว้ทำไมเนี่ย
สองตอนฉี่ในรถคุณฉี่ยังไง

ถ้าคนรถติดจริงไม่ไหวจริง

แล้วมันอาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะนั่งคนเดียว

แต่ต้องน่าจะเป็นผู้ชายแหละ
แต่คือถุงเตรียมมายางรัดแกงเตรียมมาอย่างดี

เธอนั่งรถตู้จากสระบุรีไปที่หมอชิด
ระหว่างทางเนี่ยได้กลิ่นฉุนๆก็เลยมองหารอบๆแบบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
พอมองดูอ้าวแจ็คพอร์ตเลยเกือบเก็บอาการไม่อยู่
แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะรถตู้คันนี้
ผู้โดยสารนั่งเต็มทุกที่นั่งเลยแต่ทนรู้ไหมพี่เบิร์ต
ทนดมกลิ่นนั้นตลอดทางจากสระบุรีถึงหมอชิดกรุงเทพ
ตลบอบอวนไปหมด อบอวนเลยโอ้ยประสบการณ์สู้ชีวิตมาก
มีคนไปเม้นต์บางคนก็ปลอบใจบอกว่าอย่าคิดมากมันคือน้ำซุปเข้มข้น
พี่เก็บไว้ไหมคะ เออเธอสู้ชีวิตมาก
ถ้าคุณปวดจริงแล้วฉี่ไปแล้วดีที่สุดคือเอาลงไปทิ้ง เอาลงไปทิ้งเนอะ
จบหรือคนขับรถตู้เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดบอกเขาหน่อย
ว่าขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ